ต้องเตือนนะคะคุณชนะค่ะ
เวลาจะออกไปเล่นนอกบ้านเนี่ย
เวลาแม่ตามกลับอย่าดื้อกลับบ้านดี

จะกลับไม่กลับ
นี่แม่เนี่ยไม่ธรรมดานะ
บอกเลยไอ้ที่เห็นอยู่ในคลิปเนี่ยคือออกมาเที่ยวค่ะ

ถือไม้เรียวอันยาวมา
แล้วตีจริงนะไม่ได้ตีแบบหลอก
คุณแม่ก็บอกโอ้โหทำยังไงก็ไม่ยอมกลับก็ลาก

แม่เป็นห่วงค่ะเดี๋ยวจะหลงทาง
สงสัยแบบนี้ไม่อยากกลับบ้าน
อยากไปอยู่วัดซะแล้วละมั้งคุณแม่
คุณชนะไม่ทำแบบนี้นะคะต้องกลับบ้านนะจ๊ะ